เหตุการณ์ที่พลทหารถูกซ้อม

ก็ยืนยันเช่นเดียวกันว่า หก นายทหารต้องถูกดำเนินคดี
ทางอาญาให้เป็นไปตามกฎหมาย
และต้องถูกลงโทษทางวินัยสถานหนักครับ
นอกจากความคิดเห็นของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแล้วนะครับ
ด้านพลโทวิวัตรปฐมภาคแม่ทัพภาคที่สี่

ภูลสวัสดิ์ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ สิบห้า
นำตัวทหารทั้งหกนายไปขอขมาศพพลทหารทรงธรรม
ที่ถูกซ้อมจนเสียชีวิตในวันพรุ่งนี้
โดยมีกำลังสารวัตรทหารควบคุม
และมีตำรวจจากสถานีตำรวจภูทรศรีชน

ขณะที่วัดคงคาวดีอำเภอศรีชน
จังหวัดนครศรีธรรมราชนางจิตราช่อมณี

กล่าวกับผู้สื่อข่าวถึงสาเหตุของการเกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้
ว่าได้สอบถามทหารเกณฑ์ที่ถูกรุมทำร้าย

ซึ่งตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล

ได้เอาเงินจำนวน ห้าพัน บาทซ่อนไว้ใต้หมอน
เตรียมไว้จะส่งไปให้แม่ที่บ้านเกิดที่สิชน
แต่เงินหายไปจึงสงสัยรุ่นพี่นายสิบทหารรายหนึ่ง
และขอค้นตัวพร้อมกับเพื่อนทหารเกณฑ์

จึงลงโทษทหารเกณฑ์ทั้งสองคน
จนเสียชีวิตและอีกคนบาดเจ็บครับ
ด้านพลเอกธีรชัยนาควณิชผู้บัญชาการทหารบก
เปิดเผยว่าได้สั่งการให้ย้ายพันโทสมคิด
คงแข็งผู้บังคับกองพันทหารราบที่หนึ่ง

ออกจากหน่วยแล้ว เพราะถือว่าเป็นผู้ที่ต้องร่วมรับผิดชอบ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในส่วนของทหาร หก นายที่กระทำความผิดนั้น
ยืนยันว่าจะไม่ปกป้องและจะเอาผิดทั้งทางวินัยและอาญาขั้นสูงสุด
โดยในกองทัพมีกำลังพลร่วม สองแสน นาย แต่มีทหารที่ไม่อยู่ในระเบียบวินัย
แค่เพียงไม่กี่นาย จึงไม่ต้องการให้สังคมเหมารวมว่าทหารไม่ดีครับ